ช่วงนี้เนี่ยเรื่องราวของค่าแรงเนี่ยกำลังเป็นประเด็นร้อนเลยใช่ไหมฮะ

ก็มีหลายคนที่ก็ออกมาถกเถียงกันเยอะนะครับ
แต่เอาล่ะพักเรื่องค่าแรงหกร้อยบาทเอาไว้ก่อนมาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ
อันนี้เป็นเรื่องของค่าแรงปัจจุบันที่ปรากฏว่าคนงานสองคนนี้เนี่ย
เขามีการเปรียบเทียบกันเฮ้ยทำไมได้มากกว่า
ต่อให้ได้มากกว่าแค่ร้อยเดียวก็ถือว่าเยอะกว่า
โมโหเอามีดคัตเตอร์จะไปแทงคนที่ได้เงินเยอะกว่าฮะ
ก็ได้ค่าแรงแพงนี่เขาก็เลยใช้จอบฮะ
ตีสวนจนตายหลักฐานชัดเจนมากครับ
เอาเลยพี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรอ
นี่คือจังหวะที่เขาเอาจอบตีผู้ชายคนนี้
จนสลบเหมือดแล้วนะฮะแล้วก็สิ้น
ใจตายในเวลาต่อมา นี่คือภาพที่ถ่ายจากมือถือเอาภาพ
อีกมุมหนึ่งเป็นภาพวงจรปิดครับนี่ฮะนี่ตีไม่ยั้งเลย
คุณมิ้นคุณผู้ชม คือรัวเลยอะค่ะ มีคนมาแล้วก็ยัง
ไม่หยุดนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองขึ้นข้อความนะเราไม่สนับสนุน
ความรุนแรงทุกรูปแบบนะฮะเหตุการณ์นี้ครับลุงเหนอก็คือ
คนก่อเหตุนายกริตภาษณ์อายุห้าสิบสามปีครับใช้ด้ามจอบกระหน่ำตีนาย
สุริยาหรือว่าในแก้วอายุสามสิบห้าคือสองคนนี้เป็นคนใต้เหมือนกัน
มาจากพัทธลุงเหมือนกันครับชวนกันมาทำงานแล้วจังหวะหนึ่ง
ลุงเหนือเขาพูดเมื่อกี้นี้ไงเลี้ยงไม่เชื่องเดี๋ยวขึ้น
ภาพวินโดคู่ขนานก็ได้กับภาพที่ถ่ายจากมือถือเหตุการณ์
เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ลำลูกกาปฐุมธานีครับ
เชื่อไหมครับว่าปมเหตุมาจากว่าทะเลาะกันเพราะ ก็ลุงเหนือได้
เงินมากกว่า ทำไมได้เงินแพงอะได้เจ็ดร้อยผมได้แค่หกร้อยเองคนตายได้
หกร้อย ลุงเหนือคนตีด้วยจอบเนี่ยได้เจ็ดร้อย ทะเลาะกันครับแล้วบวก ค่ะ เออ
กับเมาด้วย พอเมาเสร็จปั๊บคนตายเอาคัตเตอร์มาจะไปหา นี่ไง
เรื่อง ลุงเหนอบอกว่าเฮ้ยข้าไม่รอให้เองแทงหรอก ความ ค่ะ
ไม้ตีก่อนเลยครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเป็นหลัก
ฐานที่ชัดเจนครับสองทุ่มเมื่อวานนี้ครับลุงเหนอเนี่ยนะฮะ
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมีชาวบ้านมามาห้ามมาบอก
ตอนแรกลุงเหนอบอกว่าไม่เป็นไรแจ้งตำรวจเลยไม่หนีหรอก
สักพักหนึ่งครับขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากจุดที่เกิดเหตุคือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ ต่อมาครับ ค่ะ
ปรากฏว่าไปคุมตัวลุงเหนอได้ที่ธัญบุรีในจังหวัดปฐุมธานี
เหมือนกันเจ้าตัวบอกว่าผมกำลังจะขี่รถไปหาตำรวจก็คิดว่า
ไปที่โรงพักที่ธัญบุรีก็ได้คุมตัวมาแล้วครับลุงเหนือคือ
คนนี้นะฮะ ตำรวจจับกลุ่มตัวได้ครับขี่รถข้ามสะพานคลอง
เจ้าตัวสารภาพก่อเหตุจริงแล้วอ้างว่าผู้ตายคือในแก้วกิน
เหล้าแล้วเมามาด่าถึงหน้าห้องมาพร้อมกับมีดคัตเตอร์จะเอา
มาปาดคอจะเอามาแทงเขาเขาไม่ยอมครับทำไมต้องให้ฝ่ายนั้น
เริ่มก่อนก็เลยคว้าไม้คว้าจอบตีสวนไปทะเลาะกันเรื่องอะไร
ครับลุงเนี่ยคัตเตอร์เล่มนี้ลุงบอกว่าก็แก้วอะมันมาหาว่าผม
ได้เงินเยอะกว่าผมเองเนี่ยเป็นหัวหน้างานได้เจ็ดร้อยแก้วเนี่ย
มันไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอะไรมากนักมันได้หกร้อยมันก็เยอะ
แล้วนะไม่พอใจหรือไงตำรวจคุมตัวไปทำแผนครับ
ก่อนที่จะพาตัวไปโรงพักดูบรรยากาศทำแผนสักหน่อยฮะ
นี่ครับตอนทำแผนนะฮะวันนี้คุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวี
ไปตามความคืบหน้าตำรวจก็นำตัวลุงเหนอเนี่ย
สอบปากคำและถามสาเหตุอีกครั้ง

ลุงเหนือบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคนตายไอ้แก้วเนี่ยนะเป็นคนพัทลุงเหมือนลุงนั่นแหละ
ลุงชวนมันมาทำงานก่อสร้างในกรุงเทพ
ลุงได้เจ็ดร้อยมันได้หกร้อย
ลุงเป็นหัวหน้างานได้เยอะกว่าก็ไม่แปลก

ตัดปัญหาตัดรำคาญถ้าอย่างนั้นเอาแบ่งไป เอาไปอีกห้าสิบ
จะได้คนละหกร้อยห้าสิบบาทเท่ากัน
จบไหม จบนะ คิดว่าน่าจะจบแล้ว อืมเออ
ปรากฏว่าเอามีทะเลาะกันอีกครับ

วันที่เกิดเรื่องเนี่ยไม่ได้พูดอะไรกันเยอะนะผู้ตายเมามาหา
เรื่องแล้วถือมีดคัตเตอร์มาเขาถ่ายคลิปเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วนะครับนี่คือโพสต์ไม่อยากตายก็อย่ามายุ่งกับกู นี่ อุ้ย
ฮะ ตอนแรกลุงเหนือบอกว่าเฮ้ยถ้ามันอยู่ด้วยกันยากเองกลับ
บ้านที่ใต้ไปไปกลับพัทลุงไปไป นี่ฮะแล้วก็มีการโพสต์ต่อว่าเอา
ไว้แบบนี้ไม่มีใครคิดนะครับว่าเรื่องราวมันจะเดินทางมาถึง
จุดจบที่ว่ามีคนตายจริงๆนะฮะ เหตุการณ์ในวันนั้นถ่ายคลิป
เอาไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนดูว่าเนี่ยแก้วเนี่ยมันเมาแล้วมันมา
ระรานก่อนนะ แล้วนอกจากนี้โทรบอกเพื่อนด้วยว่าเฮ้ยเอ็งช่วยมา
จอบตีแก้วจนตายซะก่อนแล้ว ส่วนที่ขี่รถออกไปลุงเหนือเขาก็ยืน
ยันนะครับว่าไม่ได้หนีตั้งใจจะไปมอบตัว มีคลิปวงจรปิด
ระหว่างที่ลุงเหนอเนี่ยสวมหมวกกันน็อกขี่ออกไปจากปากซอย

หลักฐานเด็ดทุ่มสี่สิบหกนาทีเมื่อวานนี้หลังก่อเหตุเสร็จแล้ว

ก่อนที่จะไปถูกจับได้ในที่สุด
สุดท้ายแล้วมาถึงตรงนี้ลุงเหนอบอกว่า
ขอโทษครอบครัวของนายแก้วด้วยคนบ้านเดียวกัน
แต่เรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครแล้วพอฝ่ายนั้นมาหาเรื่อง
มันก็เลยบานปลายมาถึงแบบนี้
เขาผิดไปแล้วเขาว่าแบบนี้ฮะ
ผมว่ากำลังจะเดินออกจากบ้าน แต่เพลินว่าตรงนั้นมันจะมีกระบะปูนกระดามจอบ แล้วก็เขาก็เดินมาหาผมก็เปิดมีดมาแล้วอะเปิดมีดคัตเตอร์มาเดินมาหาผมผมก็เลยคว้าดาบจอบตีเลยเหมือนว่าไล่ไล่เขาให้กลับบ้านอะคือไม่ให้ทำงานอะ เขาก็เลยโยผม
ก็ขอโทษครับผมมันพอดีฟิวมันขาดด้วยอะมันก็หลายรอบแล้วเนาะ มันพูดอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันมัน ฟิวมันเลยขาด มีปัญหากันมาหลายรอบด้วยครับ
ขาดฮะคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครับก็เลยก่อเหตุแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้คน
บางคนเขาบอกว่าอย่างนี้นะ จิตใจทำไมโหดเหี้ยมขนาดนี้เนี่ยถ่ายคลิปด่าศพไปด้วยเหรอเนี่ย นี่ขนาดเขาตายแล้วนะยังด่าคลิปถ่ายคลิปแล้วบอกว่าเลี้ยงไม่อืม
เชื่องอะไรแบบนี้จนกระทั่งมีคนมาห้ามเอาละครับเรื่องความผิดก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
บางคนบอกว่าจิตใจโหดเยี่ยมก็ว่ากันไป
แต่ในอีกมุมหนึ่งคุณมิ้นคุณผู้ชมอยากให้ดูภาพนี้
ลูกสาวของลุงเหนอครับไปเยี่ยมพ่อ
แล้วมีภาพที่ลูกกับพ่อกอดกัน
หลายคนน้ำตาซึมเหมือนกันกับภาพนี้
เกาะลูกกรงแล้วพูดจาก่อนจะเข้าไปโผล่กอด
บรรยากาศตอนนี้ลองดูพร้อมกันฮะ

สุดท้ายแล้วทุกฝ่ายก็มีแต่น้ำตาและความเสียใจ

ลูกสาวของลุงเหนอบอกว่าก่อนหน้านี้ก็รู้บ้างนะ
คือบอกพ่อแล้วว่าพ่อใจเย็นนะ
วันนั้นที่เกิดเรื่องเนี่ย โทรคุยกับพ่อ
แล้วพ่อพูดในโทรศัพท์บอกว่าพ่อตีแก้วตายแล้ว

มันเหมือนในละครเลยพอได้ยินเสียงพ่อพูดปั๊บ

โทรกลับไปอีกครั้งคราวนี้คนรับสายเป็นตำรวจ
แล้วตำรวจบอกว่าผมอยู่กับพ่อคุณแล้วนะ

เธอบอกว่าพ่อเครียดมากนะรู้เลย
รู้เลยว่าพ่อเครียดและกดดันมาก

จากนี้ไปเสาหลักของบ้านจากเดิมเป็นพ่อ
ต้องกลายมาเป็นตัวเธอโดยปริยาย

วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
มีรอยคราบเลือดอยู่บ้างตามพื้นครับ
แล้วไปเจอกับหัวหน้างานรับเหมาก่อสร้าง
ก็คือหัวหน้าของทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย

บอกว่าตกใจมากเพราะปกติเนี่ย

เขาเป็นคนร่าเริงและชอบหยอกล้อเล่นกันกับผู้ตายอยู่บ่อย
ก็ไม่คิดว่าจะมาตีได้ขนาดนี้
หนักขนาดที่ว่าเอาอีกฝั่งหนึ่งตาย
พฤติกรรมคำพูดจะเปลี่ยนไปครับ

เอาพี่ครับแล้วทำไมถึงให้ค่าแรงลุงเหนอมากกว่าคนตายร้อยหนึ่ง
เขาก็ให้เหตุผลเอาแบบแฟร์
หัวหน้างานคุมงานได้มีทักษะหลายอย่างได้แพงกว่าก็ไม่แปลกไหมส่วนคนตายในแก้วเป็นช่างฝึกหัดใหม่ถนัดช่างเหล็กคือถนัดงานเฉพาะด้านแค่ไม่กี่อย่าง
ก็เพิ่งรู้ว่าสองคนทะเลาะกันเรื่องเงินกลางซอยเมื่อสองวันก่อน
แล้วไปเที่ยวคาราโอเกะกันมาด้วยแล้วก็ทะเลาะกัน

จนกระทั่งเมื่อคืนนี้เกิดเรื่องเกิดราว
เห็นรถตำรวจมาเต็มไปหมดก็ตกใจ
แล้วพอรู้ว่าแก้วตายเพราะลุงเหนือตีจนตายก็ยิ่งช็อกนะฮะ
เจ้าของบ้านเช่าเองก็ตกใจเหมือนกัน
ตั้งใจว่าหลังจากบ้านนี้ทำเสร็จอะไรเรียบร้อยคงจะทิ้งเอาไว้พักหนึ่งก่อน
เดี๋ยวขอทำบุญให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ
ตั้งใจจะมาอยู่หลังเกษียณ
แต่มามีคนตายมีข่าวร้ายแบบนี้ก็ตกใจครับ พี่เหนือนผมให้เขา มากกว่าน้องก็หน่อยเพราะว่าพี่เหนือนเราให้ให้ในฐานะเพื่อนเพื่อมาอีกร้อยหนึ่งแก้วมันจะถือมีดคัตเตอร์มา จะมาปาดคอเขา แล้วผมก็บอกเออใจเย็นให้หนีออกมาซะ พอ พอหนีออกมาก็คือแล้วก็เงียบเลย

ส่วนเพื่อนบ้านที่เข้าไปห้ามตอนเกิดเรื่อง

สองสามวันก่อนเห็นสองคนเนี่ย
ก็คือลุงเหนอกับนายแก้วทะเลาะกัน

ไม่คิดเลยว่าจะมาฆ่ากันแบบนี้นะครับ

นี่นะฮะตกใจนะ

แล้วทั้งสองคนดูเหมือนจะสนิทกันด้วย

เตรียมจะเดินเรื่องให้แล้วโดยหัวหน้างาน

ส่วนทางคดีก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
ทางครอบครัวผู้ตายเขาก็ว่าไว้แบบนั้น

แล้วก็ถูกคุมขังอยู่ที่โรงพักลำลูกกา

เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ